ครับเรามาดูสถานการณ์น้ำท่วมกันบ้างนะครับ

ระดับน้ำในแม่น้ำมูลโอ้โหสูงอยู่เลย

แล้วก็ยังอยู่ในภาวะวิกฤตอยู่
ในโลกโซเชียลเองชาวอุบลต่างโพสต์
ข้อความรูปภาพเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วม
แล้วก็มีการติดแฮชแท็กนะครับแฮชแท็กจนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลย
จากเช้าวานนี้สิบห้าเซนติเมตร
ทำให้ประชาชนในจังหวัดอุบลราชธานียังคงอยู่ในภาวะวิตกกังวล
หลายคนต่างโพสต์ข้อความรูปภาพเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วม

ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งไปแล้ว
ขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำมูลนะครับตอนนี้เพิ่มสูงขึ้น
แล้วก็น้ำได้ไหลเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ชั้นล่าง
ซึ่งเป็นชั้นจอดรถของตลาดใหญ่ในเทศบาลนครอุบลราชธานี
ส่วนในพื้นที่ชั้นในของเขตเทศบาล
มีน้ำไหลทะลักเข้าท่วมหลายจุดจนต้องมีการปิดการจราจรนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าไม่เคยมีน้ำท่วมหนักแบบนี้มาก่อนในรอบ สิบเจ็ด ปี
โดยเฉพาะบริเวณถนนสมเด็จสันอ่างเก็บน้ำห้วยวังนอง
ตอนนี้นะครับน้ำเริ่มขยายวงกว้างขึ้น
ประชาชนก็เร่งนำกระสอบทรายมากั้นน้ำไม่ให้เข้าบ้านเรือน
บางจุดน้ำเริ่มส่งกลิ่นเน่าเหม็นแล้วนะครับ
เช่นบริเวณชุมชนหน้าวัดศรีประดู
ส่วนหนึ่งเป็นน้ำจากชุมชนบ่อบำบัด
ที่ถูกน้ำมูลหนุนสูงท่วม
แล้วก็มันไหลทะลักออกมาจากบ่อบำบัดนะครับ
ด้านของนายสริตวิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี
ผู้ว่าเองก็ลงพื้นที่ตรวจสภาพน้ำ
ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีกลางดึก

พบว่าระดับน้ำสูงขึ้นไปเรื่อย
โดยกำชับให้เจ้าหน้าที่สนับสนุนช่วยเหลือผู้ประสบภัย
สร้างแนวป้องกันให้เพียงพอและก็ทั่วถึง
และให้ประเมินสถานการณ์ร่วมกับชุมชนอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าน้ำในแม่น้ำมูลมันสูงขึ้น
จากการที่รับน้ำมาจากจังหวัดต่าง
เข้าสู่อุบลแล้วเดี๋ยวจะออกแม่น้ำโขง
ทีนี้อุบลก็จะหนักแบบนี้เป็นประจำนะครับ

คือดูสถานการณ์น้ำในแม่น้ำมูลเนี่ยนะคะ
ก็ยังเพิ่มสูงขึ้นเฉลี่ยชั่วโมงละหนึ่งเซนติเมตร
ระดับน้ำที่วัดได้เนี่ยนะคะตอนนี้อยู่ที่ สิบ เมตร แปดสิบแปด เซนติเมตร
ล้นตลิ่งมาสามเมตรแปดสิบแปดเซนติเมตร
ถือว่าสูงกว่าปี ห้าสี่ เนี่ย สิบเอ็ด เซนติเมตรเลยนะคะ